ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับอาเอกสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติ
ดารานักแสดงชื่อดังนะฮะอาเอกบอกว่าต้องขอชี้แจง
หลังจากมีคนเข้าใจผิดแล้วไปโพสต์บอกว่ามีอยู่วันหนึ่ง
เขียนข้อความเอาไว้นะฮะเขียนข้อความว่าสู้เป็นไทยอยู่เป็นธาตุ
จะไปกราบสมเด็จโตนะฮะที่วิหารสมเด็จโต
จังหวัดนครราชศรีมา แต่ไปเจอ พี่เอกสรพงศ์หรือว่าอาเอกสรพงศ์
บอกว่าไม่พอใจที่ใส่เสื้อลักษณะข้อความทางการเมืองมาแบบนี้
วัดนี้เนี่ยสร้างด้วยเงินส่วนตัวของคุณสรพงศ์หรือยังไร
เขาไปโพสต์เขาก็รู้สึกว่าเออไม่พอใจเรื่องนี้ฮะทำให้คนเนี่ยสงสัย
แล้วก็เข้าใจผิดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร
นี่เขาโพสต์ไว้นะฮะคนที่โพสต์ลักษณะแบบนี้นะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับเราไปที่วิหารสมเด็จโตนะฮะ
สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรีที่ศรีคิ้วนครราชศรีมานะครับ
ที่นี่ครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
คืออาเอกสรพงศ์ไม่อยู่ที่วิหารในวันนี้นะครับ
คืออาเอกก็มาช่วยนะฮะในการที่จะสร้างแล้วก็พัฒนาวิหารตรงนี้ขึ้นมานะ
แต่วันนี้ไม่เจอนะครับได้คุยกับเจ้าหน้าที่ประจำวิหารนะครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเหตุการณ์มันไม่ได้เป็นตามที่เขาโพสต์นะฮะ

แม้ว่าวันนี้จะไม่เจออาเอกสรพงศ์นะครับแต่ว่า เราได้พูดคุยผ่านทางโทรศัพท์นะฮะ
สรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติดารานักแสดงชื่อดังเนี่ย
เป็นประธานมูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมสังศรีนะครับ
ได้ชี้แจงกับเรานะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นความเข้าใจผิด
เพราะตัวเองไม่เคยไล่ใครไม่เคยไล่คนมาทำบุญเลย
ใครจะใส่เสื้อสีอะไรจะสกรีนแบบไหนมีข้อความอะไรยังไงไม่เคยว่านะครับ
และส่วนตัวก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอะไรอยู่แล้ว
ผู้ที่เอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์เนี่ยตัวของคุณสรพงศ์เองบอกว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นโพสต์นะ
แล้วก็จำเหตุการณ์ไม่ได้ด้วยว่ามันเกิดวันไหนอะไรยังไง
คิดว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับ
อาจจะเป็นเรื่องของการพูดกันในเรื่องของ โรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ว่าถ้าคุณจะเข้ามาในพื้นที่วัดต้องทำแบบนั้นแบบนี้กำหนดจุดแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อไม่ได้เกี่ยวกับข้อความไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอะไรทั้งสิ้นนะฮะ พี่เอกยืนยันเลยครับว่า ในเกิดเหตุที่เขาไปโพสต์นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสื้อที่เขาสวมใส่มาใช่ไหมครับพี่
ขอบคุณพี่มากครับที่ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครับพี่
คุณสรพงศ์ก็ฝากชี้แจงทำความเข้าใจมานะฮะ